คราวนี้ค่ะรถทัวร์สองชั้นก็มีผู้โดยสารยี่สิบกว่าคนอยู่ในรถ
ครับ เหตุเกิดที่ถนนพระรามสองอุ้ยฟังแบบนี้แล้ว
อะไรมันจะล่วงหรือถนนมันเป็นหลุมเปล่าเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ไฟเนี่ยมันลุกไหม้พลึบที่ล้อหลังเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะ

โอ้โหดูสิ เปลวไฟมันสูง ท่วมหลังคาเลยเหมือนกันนะคะครับ โอ้โห
คุณสืบสกุลคุณผู้ชม ภาพแรกเราเห็นไหม้จากล้อหลัง
หลังจากนั้นลามไปครึ่งคันแล้วนะฮะ
แล้วเนี่ยมีผู้โดยสารอยู่ในรถยี่สิบกว่าคน ครับ
ฟังแบบนี้แล้วใจไม่ค่อยจะดีคนที่อยู่ในรถจะเป็นอะไรไหม
เอาเดี๋ยวตามข่าวนี้ไปเรื่อยๆค่ะรถทัวร์สองชั้นสีขาวคาดฟ้า
ชินเกียรติโคราชคันนี้เนี่ยไฟลุกไหม้คือตอนแรกอะนะ
มันไหม้ตรงล้อหลังขวาก่อนแล้วมันก็ลามไปล้อหลังซ้าย
ทีนี้มันก็ลามไปที่ตัวรถแบบนี้ค่ะตอนนั้นน่ะนะ
คนขับพาผู้โดยสารยี่สิบกว่าคนหนีลงจากรถทันคุณผู้ชม
คนขับก็มีสติมากเหมือนกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นข่าวนี้เลยไม่ได้มีใครบาดเจ็บนะคะ
แล้วแต่ละคนที่หนีลงมาก็หยิบเอาของมีค่าเท่าที่จะหยิบได้
เท่าที่จะหอบได้ลงมาจากรถไฟมันไหม้แบบนี้
ก็เลยต้องแจ้งรถดับเพลิงจากเทศบาลสมุทรสงคราม
แล้วก็รถดับเพลิงเทศบาลปากท่ออยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะ
ดูสิฉีดน้ำแบบนี้คือเขามากันสี่คัน
แล้วก็ต้องฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ถึงจะฉีดแล้วก็ดับไฟได้โอ้โหแต่พอฉีดแล้วดับไฟคุณผู้ชมดูสิ
รถทัวร์สองชั้นด้านหลังมันกลายเป็นแบบสีดำ
เป็นแค่โครงรถแบบนี้ค่ะ จากการสอบถามคนขับ
คนขับคือนายประเสริฐสิริปรุนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าผมอะ
รับผู้โดยสารจากอุบลจะไปภูเก็ตออกจากอุบลมาเมื่อวานนี้ค่ะ
ตอนประมาณบ่ายสองก่อนที่ผมจะขับรถออกมา
รถทัวร์นี้นะผมเช็คความปลอดภัย
ผมเช็คแล้วว่าทุกอย่างมันโอเคใช่ไหมคือเช็คเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีปัญหาอะไรค่ะทีนี้ก็ขับมาเรื่อย
จนมาตอนประมาณตีสามสี่สิบที่ผ่านมาบึ้ม ได้ยินเสียงยางระเบิดค่ะ
แล้วไฟมันก็ลุกไหม้เลยสิ่งที่ผมทำได้ลุงประเสริฐบอกนะ
ชิดซ้ายก่อนเลยแล้วก็บอกผู้โดยสารยี่สิบเอ็ดคน
แต่ทุกคนลงจากรถด่วนนี่แหละสติของคนขับรถทัวร์สองชั้นเนี่ยนะคะ
เลยทำให้ผู้โดยสารรีบลงจากรถแล้วก็ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยฉีดน้ำดับไฟทันทีนะคะครับ